มาคุณผู้ชมอันนี้ว่าแปลกแล้วนะ
แต่ว่าจะพาไปดูมะพร้าวแปลกอีกหนึ่งที่ที่จังหวัดตราด
เขาบอกว่าเคยมีชาวบ้านเนี่ยถูกโชคจากต้นมะพร้าวนี้มาแล้วถึง

ความแปลกของมะพร้าวลูกนี้อยู่ตรงไหน

ใช่มันแทงหน่อขึ้นมาสองหน่อ
ลักษณะคล้ายกับมะพร้าวแฝดคุณ
มะพร้าวลูกนี้นะถูกเก็บมาไว้บริเวณหลังบ้านพัก
เลขที่หกสิบสามหมู่เจ็ดบ้านตานเดี่ยวนะคะ
อยู่ที่ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด
เดือนก่อนเขาสอยมะพร้าวมาเก็บไว้
แล้วก็นำมากองรวมกันเนี่ยปกตินี่แหละ
จากนั้นนะมีมะพร้าวหลายลูกเนี่ยแทงแตกหน่อออกมาปุ๊บ

แล้วก็มีเพียงลูกเดียวคือลูกนี้แหละ
มันมีความผิดแปลกแตกต่างไม่เหมือนลูกอื่นก็คือ
มันแทงหน่อออกมาสองหน่อเหมือนแฝด
เธอก็เลยนำมาไว้ที่ข้างโอ่งน้ำ
หลังจากนั้นเขาว่ากันว่า
เธอก็ได้โชคลาภมาถึงสองงวดติดเลยจ้า
แล้วมาถูกันหน้ารถแบบนี้เลยเหรอคะคุณพี่ค่ะ

เนี่ยมุมเมื่อกี้คือเป๊ะเลย

แต่ก็เอาแป้งมาโรยมะพร้าวเรียบร้อยแล้วนะ
มะพร้าวนี่ขาวนอกขาวในเลยตอนนี้นะคะ
ล่าสุดก็มีชาวบ้านแวะมาขอดูอย่างนี้แหละ
เขาก็มีการแบบว่าชี้จุดเกิดเหตุ
ชี้ว่าตรงนั้นไหมตรงนี้ไหม
เอาแป้งโรยก่อนแล้วมองดูก่อนแล้ว
ยังไงดีหรือจะบ้านเลขที่หรือจะทะเบียนรถ
หรือจะเอายังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันดูนะจ๊ะ
ผมว่ายังธรรมดาเพราะเราเคยเล่าเรื่องนี้เยอะแล้วนะกับมะพร้าวแฝด
คุณเจ้าของบ้านขอรอบหน้าเอาสักสี่ห้าต้นโผล่มาเลย เป็นแฝดสามแฝด
แทงออกมาสักสี่ห้าอันหรือ
ห้าต้นเลย อันนั้นมันต้นกล้วยแล้วล่ะค่ะถ้าจะแทงหน่อเยอะขนาดนั้นนะคุณ